ทีนี้มาดูเรื่องอดีตคนเคยรักกันหน่อยค่ะ
เรื่องของผัวเมียคู่นึงเขาเป็นอดีตผัวเมียนะ
ก็เลิกรากันไปแล้วนัดจะเคลียร์ปัญหา

แต่ทีนี้ด้วยความที่ฝ่ายชายไปส่งเสียเลี้ยงดูผู้หญิงหลายคน
แล้วพอมาจะมาเคลียร์ใจกับภรรยารอบนี้
กลับบังคับจะขืนใจภรรยา
บังคับให้มีเพศสัมพันธ์ด้วยฝ่ายภรรยาก็ไม่ยอมค่ะ
ท้ายที่สุดทนไม่ไหวไงก็เลยเอามีดเนี่ยแทงตัดคั่วหัวใจ
จนทำให้อดีตสามีเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงแรมม่านรูดที่ริมถนนสายเลี่ยงเมือง
สี่แยกดงประโดกที่มุ่งหน้าสี่แยกไทยแอโร่
ตำบลดอนทองอำเภอเมืองพิศนุโลกนะคะ
ผู้ตายเนี่ยคือนายคานทองพาอายุหกสิบสองปี
โดนแทงเข้าที่กลางหน้าอกตัดคั่วหัวใจค่ะ
ส่วนคนที่ก่อเหตุเป็นอดีตภรรยา
ยืนรอมอบตัวพร้อมกับมีดที่เป็นของกลาง
คือนางบุญเลี้ยงกรแก้วอายุหกสิบปีนะคะ
จากการสอบสวนนางบุญเลี้ยงที่เป็นมือมีดผู้ก่อเหตุเนี่ย
ก็ให้การตอนที่ให้การกับเจ้าหน้าที่ไม่สะทกสถานเลยนะ
บอกว่าอยู่กินกับอดีตสามีมาสามสิบกว่าปีแล้ว

แต่ว่าช่วงหลังสักปีที่ผ่านมาจับได้
ว่าในคานสามีไปมีผู้หญิงอื่น
แล้วแถมยังไปส่งเสียไปเลี้ยงดูอีก
แล้วชอบมาทำร้ายตัวของนางบุญเลี้ยง
สามีนะชอบทำร้ายตัวเธอเป็นประจำเลย
ก็เลยตัดสินใจไงทนไม่ไหวบอกเลิก
เลิกรากันไปก็แยกบ้านกันอยู่ค่ะ
เมื่อวานอดีตสามีโทรศัพท์มา
เหมือนกับจะง้อขอคืนดีกับเธอ
แล้วก็นัดให้ไปเจอกันที่โรงแรมม่านรูด
เธอก็ไปหวังจะเคลียร์ปัญหา
แต่ทีนี้ตอนที่เธอไปเธออยากบอกกับอดีตสามี
ว่าถึงแม้จะเลิกรากันไปแล้วส่งเงินมาให้ใช้บ้างสิ
แต่ตอนไปถึงคุณผู้ชมกลับโดนอดีตสามีจะปลุกปล้ำ
จะมีอะไรด้วยเธอก็พยายามห้ามแล้วนะ

แล้วสิ่งที่เธอกลัวเธอกลัวอะไรรู้ไหม
กลัวติดเอสเพราะว่าสามีก็ไปส่งเสียเลี้ยงดู

แล้วจะมามีอะไรกับเธอโดยไม่ใส่ถุงยางอนามัย

ใช้มีดแทงไปครั้งหนึ่งตัดคั่วหัวใจเลยนะคะ
และเธอก็ยืนยันว่าที่ทำป้องกันตัว
เพื่อไม่ให้อดีตสามีมาปลุกปล้ำ
แต่พอหลังจากทำไปแล้วเนี่ยไม่ได้คิดจะหนีนะ
ก็ยินดีที่จะรับโทษตามกฎหมาย
ตำรวจก็ควบคุมตัวเธอทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ ยืนอยู่ตรงนี้เลย ผ้าห่มอยู่นี้แล้วก็ป้าเหยียบมันถือผ้าห่มไว้ มันบอกตายแน่มันกระชากผ้าห่มจะให้ลื่นให้หัวฟาด ก็ถือมีดถือมีดไปก็ตะมือคุกเข่าเขาไปนี่ก็ ถือมีดไปเลยใช่ไหม
หลังจากที่ทำแผนเสร็จนะคะตำรวจก็พานางบุญเลี้ยง
ดำเนินคดีตามกฎหมายฐานก็คือความผิดฆ่าคนตายนั่นเองค่ะ
ส่วนศพของอดีตสามีเนี่ยกู้ภัยก็นำส่ง

เพื่อให้แพทย์ผ่าชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้ง

เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อ ไปค่ะครับ